แต่ว่าก่อนอื่นเลยมาเริ่มกันที่ข่าวแรกนะคะ
สำหรับบันเทิงไทยรัฐช่วงสดจริงถึงตัว
เมื่อเช้านี้เราบุกไปถึงกองถ่ายภาพยนตร์เรื่องใหม่
แฟชั่นนิสต้าตัวแม่คุณแม่ชมพู่อารยานะคะ
พร้อมกับให้เธออัปเดตเรื่องราวการมีทายาท

คนนั้นคนนี้ขอบคุณ แม่ ตรงนี้สวยเขา brief ว่าตรงนี้สวย

แต่ก็ยังแพ้คุณชมพู่อยู่ดีดูชุดชมพู่

วันนี้เราไปสดจริงถึงตัวกับแฟชั่นนิสต้าสาวตัวแม่ชมพู่อารยากันตั้งแต่เช้าเลยนะคุณ
สตูดิโอที่เธอเดินทางมาถ่ายโปสเตอร์ภาพยนตร์เรื่องใหม่ชื่อเรื่องเก๋มากเลยอะ
จำเนียนวิเวียนโตมอนที่เตรียมลงจอปลายปีนี้นะคะ
และอัปเดตความพร้อมของเธอในการเตรียมตัวที่จะมีทายาททั้งลดงานในวงการบันเทิง
แล้วก็ดูแลสุขภาพรวมถึงปรึกษาแพทย์ด้วยไปฟังเสียงกันหน่อยค่ะ
อยากจะมาคุยเรื่องเรื่องเห็นเขาบอกว่าเตรียมตัวที่จะเป็นคุณแม่แล้วเหรอชมพู่ ก็
แล้วพี่มันก็ถ้าเราไม่เข้าสู่กระบวนการอย่างจริงจังสักทีมันก็ไม่มันก็ไม่ได้ ไม่เกิดขึ้นสักทีถูกไหม
คือถ้ามัวแต่แบบถ้าเราไม่เคลียร์งานแล้วเราก็ปล่อยแบบไหลเรือไฟไปเรื่อยแบบอะไรอย่างเงี้ย
มันก็คงแบบมันก็คงไม่ได้มีสักที

และกระบวนการอย่างจริงจังของชมพู่ที่ว่าคืออะไรฮะ
ไปแล้วถาม ตรงหรือเปล่าคะคืออะไรคือ
คือไปเตรียมไม่ไปเตรียมหาหมอ

ก็คือพบคุณหมอด้วยค่ะ แล้วก็ก็คือ ว่ามันก็ต้องเคลียร์งานแบบจริงจังเลย ค่ะ
ก็มีหนังต่อเดี๋ยวมีถ่ายละครต่ออีก
จะมีทันเหรอคะเอาจริง

จริงๆเพราะ ว่า เอ่อที่หนักๆ จริงๆก็คงจะเป็นละครค่ะ เออ อ๋อ
เพราะว่าละครเนี่ยเราสัปดาห์หนึ่งก็คือเราต้องถ่ายหลายวันแล้วมันตื่นเช้า
แล้วมันก็ คือมันเป็นตัวที่เรียกว่ามันเอาพลังงานเราไปเยอะที่สุดอะไรอย่างเงี้ย
แต่ว่า ถ้า ถ้าสมมติว่า เคลียร์ละครไปได้แล้วเนี่ยคือไอ้พวกงานจ็อบอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยมันก็เบาๆไง ค่ะ อ๋อ ใช่
วันหนึ่งมันก็ไม่กี่ชั่วโมงอะไรเงี้ยมันก็มัน ก็ได้ค่ะอ๋อ
ขอบคุณ ชมพู่มาก ๆ นะ ที่ให้ เกียรติพวกเรานะครับ จ้ะ ค่ะ

โอเค เราจะติดตามนะ รับรองฮาแน่นอนฝีมือกำกับของพี่ยอดนะฮะ

สวยสดใสมากนี่ก็เป็นหนังเรื่องที่สองของชมพู่ที่เล่นกับพี่ยอดเริกชัย
ใช่จำเนียนวิเวียนโตมอนเข้าฉายปลายปีนี้ ยี่สิบเก้า ธันวาคมนะคะคุณผู้ชมค่ะ ใช่แล้วค่ะ